สถานทศพลังงานตั้งบวง
มาตั้งท่าลำอย่างนี้เป็นปีเป็นชาติเนี่ย
เมื่อยบ้างหรือเปล่า นั่นไง
ตื่นมาหกโมงเช้า มองไปทางศาลพ่อปู่

ไอ้เล็กยืนลำยกแขนกันทั้งคืน
เหรอตั้งวงอยู่งั้นโอ้ย
มันก็คิดอะไรไม่รู้พี่แจ๊คมันก็เอามือกลุ่มกระเป๋าอะ อืม

ไม่ได้ยินเสียงเดินขึ้นมาเดินแบบกระทืบเท้าด้วยนะ

สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเราเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ
และผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่าน
ทางยูทูปไทยรัฐทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เราจะมานั่งล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับ
และตลอดทั้งเดือนนี้ครับสถานีผีดุของเราได้รวบรวมเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน
รวมไปถึงเหล่าบรรดานักเล่าต่างๆที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมนั้นจะได้รับชมรับฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และวันนี้แขกรับเชิญท่านแรกเกี่ยวกับธีมความเชื่อความลี้ลับแบบไทย
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปพบกับเขากันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความลี้ลับ
ศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยของเรา

จากโซเชียลที่มีคนติดตามเยอะ
แล้วก็เป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากครับ

ปกติเนี่ยเราจะไม่ได้คุยกันแบบจริงจังอะไรแบบนี้

แล้วก็ส่วนมากก็จะโทรคุยในการเล่าประสบการณ์กัน

เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งเรื่องที่ป้าแมวจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าดีก็ได้ร้ายก็เป็น

เรื่องมันเกิดจากบ้านไม้หลังนึง

ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนที่รับแขกอะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วบ้านนี้เขาอยู่กันสองคนผัวเมีย
ทีนี้อยู่กันมาตัวผู้หญิงมีลูกไม่ได้

คือมีหลายคู่อะค่ะที่ว่ามีลูกไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันได้

แล้วก็ผู้หญิงก็สืบรู้จนว่า

เขาก็ตามไปดูจนเจอค่ะว่าเออมีลูกด้วยกันจริง
แล้วก็กลับมาน้องก็เสียใจอะเนอะเสียใจ
ก็เลยคิดสั้นแล้วน้องก็กินยาตาย
มันก็จะมีเหตุเกิดขึ้นคนข้างบ้าน
หรือว่าสมัยก่อนมันยังมีเด็กส่งหนังสือพิมพ์เนอะ
มีคนส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้า

คนก็จะลือกันไปต่างต่างนานาว่าอ่า

ทีนี้ผัวเขา
คนเป็นเมียตายไปได้สักประมาณสามเดือน

เพราะเขาก็ถือว่าเป็นบ้านเขาเหมือนกัน

ก็บอกว่าลูกเขาร้องทุกวันเลย

แล้วก็แม่เขาที่มาอยู่ด้วยเนี่ย
เคยมีครั้งหนึ่งเหมือนเขาโดนดึงขาค่ะ

ก็เลยหอบหลานแล้วบอกว่าตัวเขาไม่อยู่แล้ว

งั้นเดี๋ยวเขาขอรอสามีกลับมาก่อน

แล้วครั้งที่เขาเจอเนี่ยก็คือเขาอยู่คนเดียว

แม่กลับไปแล้วเขาได้ยินเสียงคน
คือห้องของน้องคนที่ตายเนี่ย

เขาจะได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอยู่ในห้องนั้น
แล้วสักพักนึงเสียงเหมือนถอดกรอนประตูอะค่ะ

คือเขารู้อยู่แล้วว่าห้องนั้นเนี่ยมันไม่มีใครอยู่แน่
แล้วก็รู้ว่าเป็นห้องอดีตภรรยาของสามีตัวเอง

วันหนึ่งเหมือนกับมีการลั่นกรอนประตู

แล้วน้องเขาก็เลยคิดในใจว่า

เท่ากับว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ไปจากตรงนี้

แล้วก็จะลงเรือนลงไป

เขาบอกมีความรู้สึกเหมือนมีคนวิ่งมาข้างหลัง

น้องก็แบบไม่ได้ทรงตัวเลย

แต่เรื่องที่เขาเล่าให้ผัวเขาฟังก็คือ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมารับเขาไว้
มารับคือไม่ให้ไม่ให้ตกกระแทกลงไปเต็มตัว
แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาผลักเขาให้ตกบันได ใช่
และมีอีกคนปริศนา มารับเขาไว้ เฮ้ย ใช่ ค่ะมารับเขาไว้

นะคะแขนหักแต่เขาบอกว่าถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้มารับเนี่ย

แล้วช่วงที่เขาเงยหน้าขึ้นมองมันเป็นช่วงหัวค่ำเนอะ
เขาก็เห็นเป็นเท้าผู้หญิงใส่ผ้าถุง

เขาก็คือแขนเขาหักไปข้างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็พองตัวก็มองไล่ขึ้นมา

ตรงข้อเท้าก็ใส่กำไรเงินสองข้าง
แล้วก็เป็นผ้าถุงสีตุ่น
น้องก็มองเลยจนกระทั่งถึงตรงเลยเอวนะตรงสะโพก
คือเป็นผมยาวไปถึงสะโพกเลย
แล้วมองไปข้างบนก็เหมือนเห็นแต่แขนนะคะ
ซึ่งใส่กำไรเงินสองข้างเหมือนกัน
แต่ผิวนี่ซีดเลยนะคะซีดเทาเลย
แล้วร่างนั้นมองขึ้นไปชั้นบน
มองขึ้นไปบนกระดายอะค่ะคือมองด้วยความโกรธอะ
เหมือนกำลังโกรธคนบางสิ่งบางอย่าง
ที่ผลัก ที่ผลักเขาลงมาใช่
แล้วก็น้องเขาก็พยายามยันตัวขึ้น
เพื่อที่จะถามว่าอะไรไปยังไง

ช่วงที่พยุงตัวขึ้นมาไม่อยู่แล้ว
คือผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ข้างเขาเนี่ยนะคะไม่อยู่แล้ว

เขาก็เซิกกระเซิงไปไปขอความช่วยเหลือจากข้างบ้าน
คือเรื่องนี้มันก็ดังมาจนกระทั่งบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่

ปล่อยเช่าเนี่ยมีคนมาเช่าอยู่สักสองสามลาย

ขณะที่อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ให้ช่างฟัง

ของบ้านหลังเนี้ยมันจะมีที่ข้างอีกประมาณ

เขาจะปลูกอะไรได้บ้างจะทำอะไรได้บ้าง

มันจะมีต้นจามจุรีฉำฉาเนี่ยค่ะใหญ่

เพราะว่าแกบอกแกได้ยินข่าวลือมาเนอะ

เพราะว่าเวลาเขาไปทำบ้านแต่ละที่เนาะ

เออมันเป็นที่อะไรเขาจะไม่ใช่รู้ค่ะ

ก็บอกจะมานอนเฝ้าบ้านให้ลุง

ก็เห็นเป็นรูปปั้นพ่อปู่

เหมือนโต๊ะเตี้ยเล็กเป็นแต่เป็นแต่เป็นใหญ่ใหญ่เลยเพราะว่าพ่อปู่ตัวท่านจะตัวใหญ่หน่อย ค่ะที่วางค่ะวาง แล้วทางถ้าทางข้างๆแม่ย่าเนี่ย โต๊ะต่าง
จะมีเหมือนนางลำครับให้ยืนยืนอยู่กับท่านอ่าแล้วช่างก็บอกว่านางลำเนี่ย
ลักษณะเหมือนเขาแกะมาจากไม้ชิ้นเดียว นางลำไม่ไม่สวมชฎานะนางลำทางภาคเหนือเนี่ย
ไม่สวมชะดา อืม มวยผมและตรงหน้าอกก็จะเป็นผ้าคาดอก แล้วก็เป็นใส่ผ้าถุง ครับ อืม
แล้วตรงแขนก็ใส่เป็นกำไรเงิน ก็เรียกสมพรกับเล็กเนี่ยมาไหว้ เออ ครับ
สมพรเนี่ยมันก็ก้มลงไหว้ปุ๊บมันบอก ช่าง พ่อปู่มีชื่อด้วยนะ แล้ว อืม
พ่อปู่ใจแก้ว แล้วส่วนแม่ย่าก็มีชื่อติด ชื่อแม่ย่าฟองนวล ครับ อืม
แต่นางลำหายอืมอ่าชื่อเป็นแผ่นที่ติดตัวนางลำอ่า ค่ะ ชื่อนางลำหาย อืม
ลุงลุงลุงเดชเนี่ยก็เลยเล่าให้ให้ให้ฟังว่า เขาได้หุ่นเจ้าปู่เจ้าย่าและนางรำเนี่ย
มีโอกาสข้ามไปฝั่งเชียงตุงครับแล้วไปเจอร้านมือสอง
แล้วก็เจ้าของร้านมือสองเนี้ยบอกว่าได้หุ่นเนี้ยมาจากทางเหนืออืม
ลุงพลก็แกบอกมีอะไรไม่รู้ดนใจแกคืออยากได้ครับ
เจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าจะเอาไปเนี่ยให้เอาไปทั้งสามนะอืม
เขาเคยปล่อยไปเฉพาะเจ้าปู่เจ้าย่าเนี่ยสองลายแล้วเอามาคืน โอ้
ลุงพลก็บอกว่าลุงพลเอาอยู่แล้วเพราะว่าคือชอบอะ
คือต้องไปทั้งหมดก็เลยเป็นเหตุให้ได้เอามาบูชาตรงเนี้ยค่ะ
ก็ตกลงอะไรกันแล้วช่างก็กลับไปสมพรกับเล็กก็อยู่อยู่เฝ้า
ทีนี้ช่วงหัวค่ำไอ้เล็กมันก็เดินอยู่แถวนั้น
พี่สมพรก็บอกเล็กเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปก่อนนะอืม
เบื่ออะไรแล้วก็ขึ้นตามไปเล้งก็เดินอยู่แถวนะคะ
แล้วมันคิดอะไรไม่รู้มันก็เดินกลับที่ศาลที่ศาลพ่อปู่ อ่า
ก็ไปก้มมองว่าเขามีชื่อกันหมดเนอะทำไมพี่ไม่มีชื่อ
ไปคุยกับนางลำ อุ้ย อืม เออ มันยังไม่มืดมากไงยังไม่กลัว
ทำไมพี่ไม่มีชื่ออะแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็หัวเราะ
แล้วมาตั้งท่าลำอย่างเงี้ยเป็นปีเป็นชาติเนี่ยอืม
เมื่อยบ้างหรือเปล่า มันก็หัวเราะคิกคักอะไรของมันเนี่ยค่ะ นั่นไง ครับ
ก็กำลังจะหันหลังกลับอันดับแรกก่อนเลยนะ
เสียงสล้อซอซึงเหมือนข้างบ้านเขามีงาน
แววมา แล้วก็ฟังเสียง มันไม่ใช่เสียงเหมือน
ละนาดอะไรเนาะเป็นคนสีสล้อซอซึงเนี่ยค่ะ ครับ
ก็หันไปมองหาพี่สมพรก็เห็นเงาเงาพี่สมพรอยู่บนบ้านเนาะ
สักพักหนึ่งเล็กมันก็บอกมันได้ยินเสียงหัวเราะ อืม
เสียงหัวเราะมันก็หันไปที่ศาลพ่อปู่
พี่แจ๊คยืนอยู่ข้างศาลพ่อปู่เลย ใคร
พี่ที่รับเมียของเจ้าของบ้านไว้วันนั้นเลยค่ะ
คือยืนเป็นผ้าถุงสีตุ่นตุ่นอย่างนี้นะคะครับ
ปล่อยผมยาวเลยข้อมือข้อแขนอะไรใส่กำไรเงิน
ยืนแล้วก็มองมองเล็กคือรูปร่างเขาเหมือนในหุ่นทุกประการ
อืมเพราะว่าเนื่องจากความเก่าของหุ่นเนาะ
เจ้าของเดิมเนี่ยเหมือนคนที่แกะสลักเนี่ยเขาใช้สีขาวทาที่ตา

แต่สีดำเนี่ยมันหลุดไปแล้ว อืม
หุ่นที่เล็กเห็นอย่างนี้เลย ตาขาวกึกนี้เลย อ่า ครับ
แล้วบอกว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ยืนดู
แล้วนางลำนั้นก็เดินมาหาเขา ครับ
เดินมาหาเล็กแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่แขนอืม
อยากรู้ก็ยืนลำตรงนี้ละกัน
ตั้งวงลำอย่างเงี้ยมันบอกมันยกมือจีบ
ตั้งวงเหมือนนางลำเป๊ะเลยซึ่งมัน
มันบังคับตัวเองไม่ได้ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ
สมพรก็เห็นไอ้เล็กไม่ขึ้นมาเนอะเขาก็อาบน้ำถ้าเขาก็นอน
ตื่นมาหกโมงเช้า อืม
องหายเล็กไม่เห็น อ้าว มันหายไปไหนอะ
สมพรก็ลงมามองไปทางศาลพ่อปู่ ครับ
ไอ้เล็กยืนลำยกแขนกันทั้งคืน หรอตั้งวงอยู่งั้น
ทั้งคืนครับเสื้อนี่เปียกน้ำค้างหมดเลยอืมแก
ลงไปดูมันทำอะไรอยู่แกลงไปไอ้เล็กทำอะไรเล็กไปทำอะไร
มันก็พูดแบบพยายามบังคับตัวเองอะบอกว่าพี่พี่สมพร
พี่มาจุดทูปขอเข้ามาให้ผมหน่อยอืม
คือไม่ไหวแล้วอะยืนเนี่ยทั้งคืนไม่ได้เปลี่ยนท่าเลย
พี่สมพรเอาแล้วแกก็หาทูบมาจุดจุดก็ไม่ใช่พ่อปู่พี่นางลำ
ครับไม่ใช่พ่อปู่สมพรจุดทูปใหม่อีก
ก็เลยบอกว่าถ้าเด็กมันทำอะไรผิดพลาดอะเนาะก็คือขอเข้ามาแทน ครับ
สมพรก็เลยบอกดีนะมึงยังโดนแค่นี้นะ
คนอื่นนี่เล่นถึงตายเลยนะอืม
แล้วก็เลยขึ้นบ้านกัน อยู่มาอีกสองคืน
ไอ้เล็กมันก็ลงไปขอขมาทีนี้ไปเองอ่า
ตอนนั้นก็ไปเองแล้วเอาของไปขอขมานางลำ
ช่วงที่ก้มลงจะคือเขาถอดรองเท้าใช่ไหม
คุกเข่าช่วงที่เขาก้มลงเนี่ยจะลุกขึ้นอะ
เขาเห็นเป็นแผ่นเล็กเล็กตกอยู่อืม
ศรีสุภางครับมันมันคิดยังไงไม่รู้มันเก็บอ้าว
แม่เอาไปติดให้เขา คือเราไม่รู้ของลี้ลับแบบนี้มันเขาจะทำอะไรเราก็ไม่รู้กับเขาอะเนาะ เล็กมันก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์แต่นี่ขอขมาเรียบร้อยนะคะ ก็ขึ้นบ้าน
สมพรก็บอกเล็กเดี๋ยวคืนนี้อยู่คนเดียวนะ
พี่จะไปงานศพเพื่อนเขาไหลตายไปด้วยกันไหมล่ะ
มันก็บอกว่าไม่ไป อ่าผมอยู่ได้พี่อย่ากลับดึกแล้วกัน

อยู่ไปสักประมาณสี่ทุ่มเนี่ยค่ะสมพรก็ยังไม่กลับ
มันก็นั่งไปนั่งมามันก็ได้ยินเสียงห้องนั้นดัง

พอเปิดประตูปุ๊บนะพี่แจ๊คมันบอกสติมันไม่เหลือแล้ว
คือเหมือนโดนดูดเข้าไปเลยมันก็เดินเข้าไป
เล็กมาเล่าให้ฟังว่าลักษณะห้องนะพี่แจ๊ค
คือซ้ายมือเนี่ยจะเป็นผนังเป็นไม้สักเนอะ
ขวามือจะเป็นเตียงแล้วก็มีช่องทางเดินข้างเตียงแล้วก็หน้าต่าง
นะคะตรงตีนเตียงก็เป็นกระจกมันก็ไปนั่งตรงตีนเตียงแล้วมันก็มองไปเรื่อยมาเนอะ
มามองขึ้นไปบนเพดานว่าเออเพดานบ้านนี้แปลก
คือลักษณะเหมือนเขาใช้ไม้ไผ่สารเหมือนเสือแต่หนาหนักเลยนะ
เราขึ้นไปตีเป็นเพดานเหมือนบ้านเก่าอะ
แล้วก็ตรงตรงข้างตรงข้างฝาเนี่ยตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องไว้
ซึ่งมองขึ้นไปจะเห็นขื่อคาหมดเลยนะเรียกว่าเอ๊ะเขาทำไว้ทำไมไอ้ไอ้ช่องเนี้ย
แล้วก็มองไปตรงฝาข้างซ้ายคือเจ้าของห้องคือเจียมเนี่ย
ซื้อกระดาษห่อของขวัญ คือมาติดเป็นลายผนังด้านนั้นนะ อ่า
เป็นลายกระดาษห่อของขวัญหมดเลยครับสักพักนึงพี่แจ๊คไม่ได้ยินเสียงเหมือน
แกรกอยู่บนเพดาน อืม มันก็เงยหน้าขึ้นมองเนอะ
มันเห็นเลยเป็นมือสองข้างกำลังจับขอบเพดานในตรงช่องว่าง
แล้วขยับมาตรงข้างฝาครับสติที่มันมีอยู่น้อยนิดเนี่ย
มันทำไงรู้ป่ะมันถลายก้นลงแล้วก็กิ้งเข้าไปอยู่ใต้เตียง
จากนั่งอยู่บนเตียงค่อยไหลตัวเองลงไปแล้วก็ปื๊ดเข้าไปใต้เตียง
คือช่วยตัวเองได้แค่นั้นมันบอกนะ มันก็ถลายขึ้นไป
ขณะที่หัวมันยังไม่พ้นคือตัวมันกระเทิบเข้าไปเนี่ยหัวมันก็ยังไม่พ้นเตียงเนอะ
มันเห็นเท้ายื่นลงมาโอ้โหมาแล้วเป็นกระโปรงสีน้ำตาลลายดอกสีชมพู
ไต่ลงมาเลยเหยียบข้างฝาไต่ลงมาไอ้เล็กกระเทิบเข้าไป
คือประมาณว่าขอเห็นแค่ตีนก็พอคืออย่าเห็นหน้าเลย
พอมันเข้าไปอยู่ใต้เตียงแล้วปุ๊บเนี่ยร่างนั้นก็ลงมายืนเต็มตัวแล้วอืม
แล้วในห้องมันก็ไม่ได้สว่างมากอะเนาะคือมันเป็นไฟรุ่นเก่าที่เป็นหลอดกลม
มันเห็นร่างนั้นเดินมาหามัน ทีนี้คุกเข่าสิ

จะก้มลงมาดู โอ๊ยรู้ว่าอยู่ใต้เตียงเนี่ยเหรอ ใช่ ใช่
ช่วงที่ผมละพื้นคือหน้าจะก้มลงมาแล้วอะ
ไอ้เล็กมันก็มันก็คิดอะไรไม่รู้พี่แจ๊คมันก็เอามือกลุ่มกระเป๋าอะอืม
พี่สุภางช่วยผมหน่อยคือผมไม่รู้จะคิดถึงใครอะ
มันก็นึกในใจพี่สมพรกลับมาแล้วเว้ยมันรอดแล้วประมาณเนี้ย
มันก็กระเทิบกระเทิบเอาหัวโผล่ออกเตียงมาตามันก็ไม่มองไปทางหน้าเลยนะ
แต่ร่างที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นพี่นางลำ เป็นพี่นางลำกับขึ้นมาในลักษณะที่ไม่สวยงามอะไรเลยนะพี่แจ๊ค โอ้โหสองเลย
แล้วมือข้างขวาเนี่ยถือเหมือนหวายอะหวายยาวใหญ่เลยนะแล้วก็กระทืบเท้าแล้วก็แบบจะชี้หน้าไอ้นางเจียมน่ะ อ่า
ไอ้ทางนี้ก็ยืดตัว มันก็บอกว่าเหมือนผู้หญิงสองคนทะเลาะกันอะ แล้วแล้ว วิญญาณเจียมเนี่ยวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย ครับ อา

แล้วเหมือนกับหวายฟาดเต็มที่อะค่ะ อ่า
จนกระทั่งร่างนั้นกระเด็น ร่างร่างเจียมนะนะกระเด็นไป
มันก็พยายามดูสติก็แบบมันกลัวจนแบบมันทำอะไรไม่ถูกเลย ครับ
แล้วบอกว่าร่างของเจียมเนี่ยลุกแล้วก็วิ่งเข้าไปในฝาข้างที่ติดอืม

พี่นางลำก็ตามเหมือนจะตามไปซ้ำอะค่ะครับไอ้เล็กก็ไปเลย
คือสติหมดไปแล้วสลบไป ใช่ อารมณ์นั้นไม่รู้จะกลัวใครดีไง
กลัวผีไอ้เจียมนี่ก็กลัวกลัวนางลำก็กลัวเออ
มารู้ตัวตรงสมพรมาแล้ว
มาเรียบร้อยแล้วก็โทรเรียกก็โทรเรียกลุงเดช
โทรเรียกช่างครับก็มานั่งเค้นกว่ามันจะพูดรู้เรื่องอะเนอะ
มันก็เล่าให้ฟังหมดเลยอืมช่างเขาก็เลยด้วยความที่ป้าบอกว่าเขาคงมี
อาจจะผ่านการบวชเรียนอะไรมาแล้วอะเนาะ ช่างก็เลยคุยกับ ลุงเดช ครับ อืม
ผมรู้แล้ว ทำไมเขาเอาพระมาสวดอะไรเนี่ย
ข้างบนต้องมีอะไรที่เป็นสมบัติเขาอยู่แน่นอนที่เขาห่วงอะ ครับ
ก็เลยให้สมพรไต่ขึ้นไปดูพี่แจ๊ค
เขาใช้ไม้กระดานอะหน้าใหญ่เลยนะครับ
สามแผ่นประมาณเมตรครึ่งอะไม่รู้ขึ้นไปได้ไงนะ อืม
แล้วก็เอาไปวางเรียงกันสามอัน แล้วก็เอาผ้าปู
เหมือนเขาเวลาเขามีปัญหาเขาไม่สบายใจ

เหมือนเป็นที่พักที่นอนเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาจะขึ้นไปหลบอยู่บนนั้น
ในนั้นก็คงเขียนเรื่องอะไรของเขาอะเนาะ
แล้วก็ที่ที่ช่างอ่านดูอันหนึ่งก็คือ

เพราะว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ญาติของของผู้ชายอะ
มาแล้วคงไม่เห็นเขาอะแล้วก็คงพูดว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมารถไปกันอยากเห็นหลาน
ก็ไปรู้ตรงนั้นนะคะว่าผัวไปมีเมียใหม่
ช่างก็เลยบอกว่าให้เอาของทั้งหมดห่อผ้านั้นแล้วเอาลงมา
เพื่อที่จะเอาไปทำพิธีเนาะก็คือส่งวิญญาณเข้าไปอย่างเงี้ย

ช่างบอกให้สมพรลื้อกระดาษห่อของขวัญ

พี่แจ๊คเขาใช้ช็อกสีวาดเป็นตัวเองติดผนัง
คือด้วยความที่ว่าไม้กระดานเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วเนอะ
เขาก็วาดแค่ดอกสีชมพูคือตัวเท่าเขาเลย
แล้วเขาก็เขียนคืออ่านประมาณอ่านได้ว่า
ห้องนี้อะ เจียมจิตเคยอยู่ แล้วก็จะอยู่ตลอดไป
เดชก็เลยบอกงั้นลุงต้องทำไง
ช่างก็บอกว่าก็แล้วแต่ลุงนะ
ถ้าลุงจะเอาไว้อยู่ก็คือต้องทำให้เขาเชื่องให้ได้
เพราะเขาก็ดูห่วงห่วงของเขาอยู่
ลุงก็ตัดสินใจลื้อไม้ทั้งหมดอะค่ะ

รู้สึกวัดเอาไปทำเป็นโรงเรียนเอาไปต่อเติมโรงเรียนให้เด็กๆอยู่
แล้วเด็กเรียนกันนะ ค่ะก็อันนี้ก็ไม่ได้ตาม
คือถ้าเขาอยากได้ลูกเขาก็คงมีความสุขอยู่กับเด็ก
พระท่านก็เอาไปทำไปต่อเติมเป็นโรงเรียน

มันก็เลยรอดมาได้เพราะว่าพี่นางลามาช่วยไว้เนอะ
มันก็คิดยังไงไม่รู้ก็เอาชื่อพี่เขาไปติดให้ดีกว่า
เขาจะได้มีชื่อว่านี่ชื่อเขานะศรีสุภาง มันก็เอาชื่อไปติดให้พี่นางลำแล้วก่อนที่มันจะลุกมามันก็บอก พี่
มาหาผมอะสองรอบมันไม่ดีเลย คือโคตรน่ากลัวเลยอะทำไมแบบพี่ไม่สวยเหมือนในรูป
ทีนี้ก็ปากไม่ดีเนอะคืนนั้นมันก็ฝัน
มาเต็มยดเลยพี่แจ๊ค มันบอกว่า รูปร่างสะโอดโซงมากเลยนะ
ผ้าคาดอกเนี่ยจะเป็นสีแดงปล่อยชายยาวถึงสะโพกอะค่ะ
แล้วผ้าถุงก็จะออกเป็นตีนจกแดงดำสลับกันไป
แล้วมวยผม อ่า บนมวยนี่ก็จะแบบใช้ดอกไม้ ประมาณเก้าชนิดค่ะ

แล้วก็ไม่ไม่ได้สวมไม่ได้สวมชะดาไม่มีเล็บอะนะคะ
มาฟ้อน ทางเหนือเขาเรียกฟ้อนสาวไหม
คือลักษณะฟ้อนจีบเนี้ยค่ะ
แล้วก็ตรงข้อเท้าข้อแขนก็ใส่กำไร
คือนี้คือรูปลักษณ์ของเขา อืม
เขาดีก็ได้เขาร้ายก็เป็น อยู่ที่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน
อืม คือป้าก็เลยมานึกว่าฟังจากช่างแล้วเออ
คือนางลำอะ ในความรู้สึกของช่างเนี่ยช่างเขาบอกว่า
เหมือนเข้าประวารณาตัวมาเพื่อที่จะอยู่กับเจ้าปู่เจ้าย่า ครับ
แล้วบริวารที่มาอยู่ในบ้านเนี่ยคนไหนบูชาเขานับถือเขาอะค่ะ
อืมเขาก็จะคุ้มครองคือเหมือนเจ้าปู่เจ้าย่าไม่ต้องแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
คือเขาทำได้ยังไม่ต้องถึงมือเจ้าปู่เจ้าย่าใช่อืม
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ทำเป็นแบบเป็นตึกไปแล้วค่ะ
เป็นแบบอ่าปูนสองชั้นอืมก็ลุงเดชก็ให้ลูกสาวลูกชายอยู่
จนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็สารพ่อปู่ก็ยังคงอยู่ สาร
ยังอยู่ ตุ๊กตานางรำรูปปั้นนี้ยังอยู่ใช่ ยังอยู่
น่าสนใจจังเลยอะ แล้วชื่อยังติดอยู่ ยังอยู่ ติดอยู่
ศรีสุภาง ศรีสุภางเขาบอกเขาชื่อศรีสุภาง โอ้โหเฮ้ยผมชอบ
ผมชอบผมชอบความคำพูดนี้นะครับว่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ครับ
แมวคุณผู้ชมครับคือเขาจะดีก็ได้ หรือถ้าเขาจะร้ายก็เป็น ใช่
อยู่ที่ว่าเจตนาคนอย่างเราไปสื่อสารกับท่านแบบไหน
ใช่ไปลบหลู่ท่านหรือเปล่าไปพูดอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่า
ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เราเชื่อกันว่าเป็นอนาบริเวณของท่านเหล่านี้
ที่เขาคอยปกปักดูแลรักษาอยู่เราให้ความเคารพ
ให้ความอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นการลบหลู่จนเกินไป ใช่
ท่านก็อาจจะช่วยเราในตอนที่เราคับขันในตอนที่เราลำบาก
หรือถ้าเราแบบอยากลองของท่านก็ทำให้เห็นเลยก็ได้ ถ้าไปเจอเป็นบางตนนะคะที่ดุดุ
ไอ้เล็กตายเลยนะคืออยากจากที่เราฟังเรื่องเล่าต่างต่างครับ
เจอที่เขาแบบเกรี้ยวกาดหน่อยเนอะอืมทีนี้เหมือนกับเขาว่าเหมือนกับว่า
มาฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับเขาอย่างผีเจียมเนี่ยป้านึกเองในใจเนอะ
เมื่อก่อนก็คงไม่มีอะไรกันหรอกประมาณว่าแต่ว่ามาทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านอะ

ใช่ของท่านใช่เออแต่ถ้าปะมือกันจริงก็สู้เขาไม่ได้
เพราะว่าศีลไม่เสมอกันยังไงเขาเรียกบำเพ็ญเพียรภาวนาอะไรเข้าสูงกว่าอยู่แล้ว
ซึ่งต่างกับเจียมที่ผีใต้โหงอะเนาะเวรกรรมมันก็ยัง
มีแต่ความอาฆาตใช่อันนี้คือเป็นการบำเพ็ญเพียรมาแล้ว
ก็จะมีตามความเชื่อก็จะมีฤทธเดชอิทธิฤทธปฏิหารมากกว่า
อย่างน้อยก็จะมีเจ้าปู่เจ้าย่าที่คอยอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ฟังเรื่องเกี่ยวกับผีนางรำทีไรนะคือไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนผมหรือเปล่า
ผมจะเป็นคนที่อินแล้วก็กลัวกับเรื่องของผีนางลำมาก
ผมว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วยิ่งฟังผีนางรำในลักษณะของที่ป้าแมวเล่า
ผมไม่ค่อยคุ้นปกติผีนางรำตามจินตนาการใส่ชะดานะมาชุดแบบเต็มเลย
แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเหนือทางล้านนาถูกไหม
เป็นล้านนาเขาไม่ได้ใส่ชะดามวยผมเฉย
แต่วิธีการปรากฏตัวหรือว่าการมาของท่านโอ้โหน่ากลัวฮะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ป้าแมวเล่าแล้วสนุกนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ
ขอบคุณป้าแมวนะครับขอบพระคุณครับ
และสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะติดตามสถานีผีดุของเรา
ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าติดตามได้ช่องทางเดียวเท่านั้น
ถ้าช่องทางอื่นไม่ใช่นะฮะอันนั้นของปลอมฮะของเราอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญฝากอีกหนึ่งช่องทางไว้ด้วยก็คือ
สัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญพร้อมกันครับ
วันนี้สถานีผีดุของเราลาทุกท่านไปก่อน
สวัสดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ